เรียกว่าแค้นฝังหุ่นจริง
คือคุณลุงคนหนึ่งอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วนะ

เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสักสามสิบกว่าก็ไม่วัยรุ่นแล้วล่ะ
เขาก็กำลังชำแหละซากวัวอยู่ ค่ะ

แทงเลยอะตายเลย
นี่ฮะเหตุเกิดตรงคอกวัวตรงนี้เลย

ข้อวัวตรงนี้อยู่ท้ายหมู่บ้านบ้านทรง
หมู่สองอำเภอคำชะอีที่มุกดาหาร

มีคนทำร้ายร่างกายกันจนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
แล้วก็พบผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปด้วย

ผู้ตายชื่อนายติลนัยศิลารักษ์อายุสามสิบสามปี
ติรนัยเนี่ยกำลังชำแหละซากวัวอยู่ในที่เกิดเหตุ

ลุงคนก่อเหตุชื่อลุงเฮืองศรีบุรมอายุหกสิบเจ็ดปี
เคยมีเรื่องบาดหมางกับติรนัยมาก่อน
เดินเข้ามาปุ๊บเดินเข้ามาหลังนายเตลนัยผู้ตาย
แล้วลุงเฮืองเนี่ยเอามีดแทงเข้าชายโครงขวาของนายติรนัยจนฟุบลงไป
แล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลก่อนที่นายติลนัยจะเสียชีวิตครับ
เฮืองไปไหนล่ะเอามีดที่เขาใช้ก่อเหตุ

ห่างจากคอกวัวตรงนี้ประมาณสักร้อยเมตร

แล้วก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคำชะอีด้วย
เนื่องจากว่าลุงเฮืองเองแกก็บาดเจ็บไปเหมือนกันที่หัว

ทั้งสองคนนะทั้งลุงเฮืองกับตัวนายติรนัยเนี่ย
เคยมีปัญหากันมาก่อนถึงขั้นขึ้นโรงพักกันอะ
แต่มันก็นานมาแล้วนะ สองสามปีมาแล้ว
ลุงเฮืองคนก่อเหตุตอนนั้นเมาทีไร
ชอบทำตัวหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลยเป็นประจำเลย
แต่คุณรัชพรซึ่งเป็นภรรยาผู้ตาย
ยืนยันว่ายังไงก็ตามจะเอาเรื่องลุงเฮืองให้ถึงที่สุด
ตำรวจให้ข้อมูลว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าลุงเฮือง สารภาพว่าใช้อาวุธมีดเนี่ยแทงนายเตลนัยจริง
จึงคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
นี่ขนาดแค้นกันมา สองสาม ปีแล้วนะ